ข่าวตอนนี้ต่อไปนี้ชาวบ้านเขาไม่แน่ใจว่าตำรวจจริงหรือตำรวจปลอม
เป็นเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่นนทบุรีครับคุณผู้ชมครับ
คือมีชาวบ้านรวมตัวกันประมาณสักหกสิบคนได้
ล้อมกรอบกลุ่มชายชะกันที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจขับรถเก๋งไล่ชนมอเตอร์ไซค์ของเด็กอายุสิบห้า
แล้วเอาปืนจ่อหัวเด็กอะ จะเอาเด็กขึ้นรถให้ได้อะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับในตะบนบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ
ชาวบ้านมารวมตัวกันแบบนี้เขาบอกว่านับได้กว่าหกสิบคนทีเดียว
มาไม่ให้กลุ่มชายชะกันที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบสังกัด
สพบางแม่นาง ที่พวกเขาใช้รถยนต์นิสสันสีเทาเป็นภาหนะ
ขับเข้ามาในชุมชนแล้วไล่ชนรถจักรยายนต์ของชายอายุสิบห้าปีคนหนึ่ง
จากนั้นจึงจอดรถลงมาเอาปืนเจาะหัวนะแล้วกดเด็กเหมือนในหนังเลย
กดเอาไว้ไว้กับพื้นเพื่อจะเอาตัวขึ้นรถ
ทำให้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เข้าไปสอบถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
กลุ่มชายชะกันอ้างว่าพวกเขาเป็นตำรวจ
แล้วที่จับผู้ชายอายุสิบห้าปีคนนี้
เพราะออกมาขี่มอเตอร์ไซค์แว้นในเวลาที่เขาขอให้อยู่บ้าน

ชาวบ้านจึงเข้าไปโต้เถียงครับไปขอดูบัตรตำรวจเขา
จนเหตุการณ์เริ่มตึงเครียดตึงเครียดแล้วคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านฮือเข้าล้อมกรอบชายชะกันกลุ่มนี้
คนหนึ่งในกลุ่มต้องโทรศัพท์ไปตามประหลัดอำเภอบางใหญ่

เมื่อกี้ขอดูบัตรพี่ ไม่ดูตั้งแต่เลยบอก เออ

ปลัดเข้ามา โอเคโอเครอรอรอรอ

ก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายไปมากกว่านี้
ประหลัดอำเภอบางใหญ่มาพอดีครับ

ชายชะกันกลุ่มนี้เป็นตำรวจจริงครับ
คุณผู้ชมครับ แล้วก็เจรจากลายเกลี่ยให้ตัวแทนชาวบ้านเนี่ยไปพูดคุยกันเถอะ
ที่สพบางแม่นางนะฮะต่อมาตำรวจสพบางแม่นางนะครับ
เรียกตัวแทนชาวบ้านแล้วก็พ่อแม่ของชายอายุสิบห้าปีเนี่ย
ไปพูดคุยกันคุยอะไรกันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่านี่คนเข้าไปรอไปดูกันเพียบเลย
จึงออกมาลงบันทึกประจำวันยอมความกันครับ ยอมความกัน นะฮะ ครับ
ก็ปล่อยชายอายุสิบห้าปีไปโดยไม่แจ้งข้อหานะครับ
ก็ชาวบ้านก็จึงยอมแยกย้ายกันกลับบ้านไปครับคุณผู้ชมครับ